เหตุการณ์ต่อไปนี้มันเป็นอุบัติเหตุที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้น
ผู้ชายคนหนึ่งขี่รถไปซื้อไปซื้อเหล้าว่าอย่างนั้นเถอะ
แล้วเอาขวดเหล้าเหน็บเอาไว้ที่เอวตรงกางเกง
ระหว่างทางกำลังจะขี่รถกลับบ้านไป
รถล้มประสบอุบัติเหตุ
แล้วขวดเหล้ามันแตกมันเลยกลายเป็นปากฉลาม
ทิ่มแล้วไส้ทะลักออกมาเสียชีวิต
กะว่าจะเอาไปดื่มกลายเป็นว่าขวดแตกแทงตัวเองตาย
ถูกต้องขวดเหล้าแตกแทงทะลุท้องไส้ออกมาตายเลยคุณผู้ชม
หลังเกิดเหตุทางด้านของตำรวจภูทรหนองบัวระเวน
พร้อมกับแพทย์แล้วก็กู้ภัยเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้
รถจักรยานยนต์ล้มอยู่แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเลือดเต็มพื้นเลย
อันนี้สามแยกถนนฝั่งทิศตะวันตกบ้านกระจวนนะฮะ
ตำบลโคกสะอาดที่อำเภอหนองบัวระเวที่ชายภูมินะครับ
ก็เป็นจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินขาวล้มอยู่
ห่างกันสามเมตรไปเจอร่างของคนขี่คือนายชวลิตนะฮะ
บันทิตธรรมนะครับอายุสามสิบสามปี
สภาพนี่คือโอ้โหไส้ทะลักออกมาเลยอะ
แล้วก็เลือดเต็มไปหมดก็ไปตรวจสอบไปตรวจสอบมา
มันไปเจอขวดเหล้าที่เขาเหน็บที่เอวแล้วก็ไปทิ้มพุงเขานะครับ
ภรรยาของผู้ตายคุณสันสนีบอกว่า
คือก่อนเกิดเหตุสามีเลิกงานนะฮะก็
คือเขาไปทำงานก่อสร้างเนอะแล้วก็ไปนั่งดื่มสุรากับเพื่อนที่ไซส์งาน
ในการก่อสร้างสะพานข้ามลำห้วยกระจวนท้ายเขื่อนโป่งขุนเพชร
ที่บ้านกระจวดนะฮะในตัวของตำบลโคกสะอาด
หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราหมด
อาสาขี่รถออกไปซื้อเหล้า
หายไปครึ่งชั่วโมงก็หายไปไหน
ร้านที่เขาขายมันก็ไม่ได้อยู่ไกลอะไรนักหนา
ออกไปตามหาสุดท้ายไปเจอรถล้มและนอน

คุณผู้ชมแล้วฝนมันตกถนนมันก็ลื่น

ใช่ไหมมันมีทงมีท่ออะไรอยู่อย่างนี้
แล้วรถก็เลยล้มล้มเสร็จปุ๊บไอ้ขวดเหล้าที่เหน็บอยู่เนี่ย

ไส้ทะลักออกมาเสียชีวิตเลย
แต่ คือภรรยาเนี่ย
จากที่บอกว่าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุแล้วเนี่ย

มันน่าจะมีเรื่องของลี้ลับมาเกี่ยวข้อง

ฝันเห็นเด็กร้องให้ช่วย

ซึ่งเธอก็เคยถามชาวบ้านว่าเฮ้ย
ตรงนี้มันมีอะไรไหมทำไมถึงฝันแบบนี้
ฝันแปลกแล้วพอไปถามชาวบ้าน

ชาวบ้านบอกว่าเดิมทีเนี่ยสถานที่ตรงนี้

แล้วก็มักจะมีเด็กจมน้ำเสียชีวิตบ่อย

เล่าเหมือนกันว่าฝันเห็นแมวที่เลี้ยงเอาไว้เนี่ย

สุดท้ายก็เกิดเรื่องไม่ดี
สามีต้องมาตายแบบนี้ครับ เกี่ยวกับอะไรครับอ๋ออาถรรพ์ใช่ไหม เกี่ยวอาถรรพ์ที่ไหนครับ
ฝันว่าไงตอนเขามาหาให้หนูช่วยแล้วเราเราได้เขาให้ช่วยอะไรครับ
ให้หนูช่วยเอาขึ้นจากน้ำ แฟนไม่เชื่อ
บอกห้ามไปคนไหนคนเดียว
เรื่องความเชื่อเรื่องลี้ลับก็ว่ากันไปแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็เขาเมามาแหละ
เขาก็เมามาแล้วก็ขี่รถไปซื้อสุราแล้วก็มาเจอถนนที่มันขุขะฝนตกอะไรแบบนี้
แล้วก็มันก็กลายเป็นประสบอุบัติเหตุก็ต้องแยกกันเนอะอุบัติเหตุกับเรื่องของความเชื่อ
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็ต้องขับรถด้วยความไม่ประมาทสุดท้ายก็ต้องนำร่างของผู้เสียชีวิตไปส่งชนสูตรอีกทีนึง
ว่ามันใช่สาเหตุการตายแค่เรื่องของขวดเหล้าแตกและทิ้มพุงหรือเปล่าแล้วก็นำศพไปให้ญาติประกอบพิธีกันต่อไป
และใครที่เป็นนักดื่มก็เมาไม่ขับด้วยนะคะ